มีเปลี่ยนทุกอาทิตย์ต้อง คอย อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ เยอะมากนั่นน่ะสิ
ล่าสุดเพิ่มอีกหนึ่งฟีเจอร์ปิดคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติว่าไม่อยากจะให้ใครมาคอมเมนต์ไอจีตัวเองก็ปิดซะเลยใช่
ไม่เสียเวลาลบ ไม่เสียเวลาลบนะคะ
แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ในการให้กดไลค์คอมเมนต์ได้อีกด้วยนะคะ
ฟีเจอร์ใหม่ของ Instagram ครั้งนี้นะคะ
เป็นการเพิ่มความปลอดภัยของผู้ใช้งานมากขึ้น
ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ
โดยที่ผู้ใช้งานสามารถปิดคอมเมนต์ในภาพที่ไม่ต้องการ

หรือการตั้งค่าขั้นสูงค่ะ
หรือปิดการแสดงความคิดเห็น

ก็สามารถปิดความคิดเห็นได้เช่นเดียวกันนะคะ
โดยจะมีไอคอนรูปหัวใจเพิ่มขึ้นมาข้าง
แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ คือนี่ขนาดเปิดหัวไปแค่ฟีเจอร์เดียวมามาสามฟีเจอร์ นะคะ มี อีกเหรอ?
อีกอันหนึ่งก็คือการลบผู้ติดตาม
เราอยากเตะเขาออกไปไม่ให้เขาเห็นของเราอีกต่อไปแล้ว

ใช่ค่ะเจ้าตัวก็จะไม่รู้เลยจนกว่าอ้าวเข้ามาอีกทีอ้าวดูไม่ได้แล้วฉันถูกลบนี่นะ

หลายคนหลายคนรออันนี้มันต้องลบแล้วพิมพ์ใหม่เนาะ

แล้วค่อยแบบทำแต่งรูปส่งลงทิ้งไว้

แล้วตอนนี้คือถ้าใครลงโฆษณา

เออ เออแบบขี้เกียจมานั่งโพสต์เองทีหลังด้วยนะคะ